เรื่องราวของเรานะในวันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันหน่อย
โอ้โหพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่ตะกัน
มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้ต้องพูดค่ะเพราะว่างานนี้นะคะ
เป็นการบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียน
ไม่บวงสวงได้อย่างไรไม่ทำบุญไม่สักการะได้อย่างไร
เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนนี่ถือว่าเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของพวกเรา
โดยเฉพาะวันแห่งความหวังแบบนี้นะคะ
เขามีพิธีการอย่างไรคุณผู้ชมตั้งสติพนมมือแล้วไปกันค่ะ
ไปเลยไปเลยไปให้ถึงที่จังหวัดระยองค่ะ
นี่เขากำลังเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนยักษ์
แล้วโอ้โหดูสิครับใหญ่ขนาดไหนอะ
ทำพิธีเลยนะ ที่ต้องเอารถขนแบบคันใหญ่แบบนี้มาเลย
แล้วก็ชาวบ้านมาเป็นสิบอะ
มากันที่บริเวณสวนยางริมคลองชนลประธานถนนน้องชัน
ปากค้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

อันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนเงินไปปฏิสถานที่ใหม่
ที่บริเวณสนามกีฬาหมู่บ้านนะคะภายในพิธีเนี่ยค่ะ
นอกจากจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเอารถคันใหญ่มาแบบนี้
กำลังพลของชาวบ้านมากันเต็มแบบนี้
ก็ต้องมีเครื่องบวงสวงดอกไม้ถูกเทียนดอกดาวเรืองน้ำแดง
มาประกอบพิธี ไม่แค่นั้นนะคุณคะ
ร่างทรงฤษีพ่อปู่ดำก็มาด้วย
อันเชิญดวงวิญญาณในต้นตะเคียนนี้แหละไป
คือเรื่องของเรื่องนี้นะชาวบ้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าต้นตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ
ชาวบ้านมักจะมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
หลายคนนะเคยมาขอโชคลาภก็สมหวังดังใจ
บางคนมาขอเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการงานกลับไปก็โชคดีเหมือนกันนะ
บางคนมาขอเรื่องขอโชคขอลาบเรื่องเงินเรื่องทอง
ก็กลับไปถูกรางวัลใหญ่อีกเหมือนกัน
เห็นแบบนี้แล้วจะปล่อยให้เจ้าแม่ตะเคียนอยู่นี่ได้ยังไง
ก็เลยต้องอันเชิญมา

คือชาวบ้านหลายคนนี้นะเขาฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนอยู่บ่อย
ก็เลยตั้งชื่อเจ้าแม่ตะเคียนว่าเจ้าแม่ตะเคียนเงินสุภาวดี
เวลาพูดถึงจะได้เอ่ยถึงถูกต้องเข้าใจตรงกัน
ทีนี้พอกระบวนการขั้นตอนการทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้วนะ

ชาวบ้านเขาก็มากราบไหว้ขอเลขเด็ด
แถมร่างทรงฤษีพ่อปู่ดำที่ประทำพิธีเนี่ย
ก็ช่วยนะช่วยดูให้ ว่าต้นตะเคียนเนี่ยนะคะ ว่า
ให้เลขอะไรบอกอย่างนี้เลย
แล้วก็เขียนใส่กระดาษให้กับชาวบ้านดูกันแบบชัดง่ายตรงกันเลยอะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าที่บอกไปเนี่ย
เป็นคำบอกเล่าของร่างทรงพ่อปู่ฤษีเนี่ยนะ
ที่เขาบอกมาว่าเขาเห็นอะไรแล้วเขาก็บอกชาวบ้านต่อไป

ใช่ชาวบ้านก็เลยรู้เลยว่าเป็นเลขอะไร
แต่เราไม่รู้ เราก็ไม่เห็นไง

ไม่ใช่ ไม่ใช่แผ่นนั้นอยู่ที่ชาวบ้านไม่ได้อยู่กับเรา
ฉันไปขอชาวบ้านเข้ามา เหรอ

แหม สมเป็นเจ้าแม่ใบตองจริงๆเลยอะ

ทำไมไม่บอกอยากรู้ใจใจจะขาดแล้วอะ
คือเขาถือกติคือน้องใบตองเขาเป็นคนถือกติคุณผู้ชมอย่าไปว่าน้องเขา
คือถ้าบอกเลขบอกอะไรไปเขากลัวอยู่อย่างเดียวเลย

บอกไม่บอกไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีความหมายอะไร
เออแต่ว่าจะบอกว่าที่เขียนเลขที่เขียนใส่กระดาษให้ชาวบ้านเขาดูเนี่ย
ชาวบ้านเขาแอบซีหลอกมาให้

เขาบอกว่ามันคือเลขห้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสาม

ชาวบ้านเขาคลี่กระดาษว่ากันตาม

เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าบ่ายนี้ห้าศูนย์สามจะเป็นยังไง
วิจารณญาณในการรับชมบอกแค่นี้ละกัน